ทีนี้คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดบุรีรำภาคอีสานกับเหนือเนี่ยจะหนักเยอะหน่อย

บุรีรำค่ะคุณยายอายุเจ็ดสิบปีตื่นตีห้ามาก่อไฟผิงคลายหนาวคนเดียว
ปรากฏว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้น
เพราะไฟมันลุกลามไปติดเสื้อกันหนาวเป็นเสื้อไหมพรมของคุณยาย

คุณยายได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีมากที่ลูกชายของคุณยายเนี่ยมาช่วยไว้ได้ทัน
นี่คือสภาพกองไฟที่คุณยายจุดเพื่อผิงคลายหนาว
เพราะฉะนั้นดูข่าวนี้แล้วก็เป็นเรื่องของการเตือนภัยไปในตัวด้วย
คุณผู้ชม รถฉุกเฉินค่ะของโรงพยาบาลบ้านด่านก็ต้องเร่งนำตัวยายติ่ง
ชะอิ่งรำอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวบ้านหมู่ เจ็ด ตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำเพราะคุณยายเนี่ยถูกไฟไหม้ตามลำตัวได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั่งผิงไฟกาคลายหนาวแล้วไฟเนี่ยลามไปติดเสื้อกันหนาวไหม้ไปตามลำตัว
ทีนี้ไปสอบถามยายติ่งซึ่งอยู่ในอาการอ่อนเพลียบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยอากาศมันก็ค่อนข้างหนาวนะหนาวจัดด้วย
ก็เลยลุกขึ้นมาก่อไฟผิงเพื่อคลายหนาวปรากฏว่าก่อไปก่อมา ไฟเนี่ย
มันไปลุกลามไปติดเสื้อของคุณยาย ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าช่วงที่คุณยายผิงไฟเนี่ยนะคะ
ด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างเพราะว่าผิงด้านหน้าเดี๋ยวด้านหลังมันเย็นไง
ก็เลยหันหลังช่วงหันหลังนี่แหละคุณยายไม่เห็นไงว่าไฟเนี่ย
มันถูกลมพัดมาติดไหม้เสื้อของคุณยายและช่วงนั้นคุณยายตกใจมาก
ถอดเสื้อเองถอดเท่าไหร่ก็ไม่ออกไฟมันก็ลุกลามรวดเร็วยิ่งขึ้น
ตะโกนให้ลูกชายมาช่วยถอดเสื้อออกให้นะคะช่วงนั้นคุณยายบอกว่าสังเกตแล้ว
ว่าตัวเองมีอาการปวดแสบปวดร้อนที่หลังนะคะพอคุณลูกคุณยายมาเห็นค่ะ
ช่วยถอดเสื้อออกไปได้แล้วก็รีบเรียกรถพยาบาลจากเทศบาลตำบลปราสาท
รับไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ
ไฟเมื่อตอนตีห้านะครับ แล้วก็ ผมยังนอนอยู่ในห้อง แต่ว่าตอนวิ่งไปไม่มีไฟครับ ปกติยายแก ผิงกี่ ผิงทุกเช้าเลยใช่ไหม ก็ ผิงทุกเช้า
ตอนนี้อากาศอุณหภูมิลดต่ำลงนะคะ
เหนือกับอีสานเนี่ยก็จะต่ำเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ

อาการของคุณยายติ่งล่าสุดเนี่ยนะคะ
มีบาดแผลไฟไหม้บริเวณแผ่นหลังสักประมาณยี่สิบ
ตอนนี้คุณยายอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าเคราะห์ดีมากที่ไฟไม่ลุกลามมากกว่านี้
ไม่ฉะนั้นแล้วอาจจะสาหัสได้นะ

ถึงขั้นล้มใส่กองไฟและเสียชีวิตมาแล้วก็มีนะคะ